อะไรอร่อยทาน ดีกว่า กับ บะหมี่ร้านนี้ เออดีดี ดี
เดี๋ยวจะพาไปในช่วงสะบัดรอบกรุงบอกเลยว่าอร่อยมาก

ก็อยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วงของ
บัดรอบกรุง โอ้ยน่ากินที่สุดเลยค่ะ บะหมี่เกี๊ยวแห้ง

นี่บะหมี่แบบนี้เส้นเล็กอย่างนี้อร่อยมากนะ

แต่ถ้าเส้นเล็กแบบนี้แล้วทำเป็นแบบบะหมี่แห้ง

เวลาทำบะหมี่แห้งเขาต้องมีการปรุงเส้นมานิดหนึ่ง

สมัยเด็กผมเรียกเกี้ยวบุ้ม

เกี้ยวบุ้มบุ้มเลย

บางชนิดมันจะเน้นตัวใบ

มันจะลื่น เน้นแป้งงั้นไหม

แต่ว่าจะมีตัวเนื้อน้อยลงมาหน่อย
แต่ความนุ่มลื่นของตัวแป้งเกี้ยวจะอร่อยอีกแบบ
ก็คือแล้วแต่สไตล์ของเขา แต่ร้านนี้ครับ

เป็นบะหมี่สไตล์กวางตุ้งอร่อยเด็ดมาก

ร้านนี้มีหลายสาขาทั้งทองหล่อลาดพร้าว๑๐๑

ร้านเปิดทุกวันนะหกโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่ม

จำชื่อก่อนร้านบะหมี่คนแซ่ลี
คนกรุงและบริเวณปริมณฑล

ให้มันร่วน สะบัดให้มันร่วน

ก็คือมันเป็นกลิ่นไหม้ของกระทะ

แต่ว่าเวลาเราผัดมันจะแบบว่ามันจะร้อนมาก
แล้วเส้นมันตัวข้าวมันจะร่วน
ถูกก็เป็นสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของวิธีการทำ

ร้านอร่อยแบบนี้ก็มาแนะนำกันในรายการของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ